ไปที่จังหวัดไหนเดี๋ยวเราปักหมุดให้ดู

ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่

ไปกินด้วยกล้วยปิ้งที่เชียงใหม่

ขายกันมาจากรุ่นสู่รุ่น

อยู่บริเวณเยื้องร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุน

ถนนหลังโรงเรียน
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ อ่า โรงเรียนปิ้นรอยแย้ว
ตลอดทั้งวันก็จะมีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย
เมนูเด็ดที่ไม่เหมือนใครและขายดีมากก็คือกล้วยปิ้งสอดไส้มะพร้าว
และฝอยทองอย่างที่เห็นเลยนี่ แน่นมาก

นางสาวสุกัญญาคำชาวนาเจ้าของร้านวัยสามสิบปีก็เล่าว่า
ได้สืบทอดสูตรเด็ดเคล็ดลับ
จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงรุ่นนี้รุ่นที่สี่แล้วนะ
มีเคล็ดลับอะไรอีกบอกกันหน่อยได้ไหมไปลองฟังเสียงดูหน่อยครับ ทำงานอยู่นิคมค่ะ แล้วก็เบื่อด้วยแล้วแล้วเราเหนื่อยเท่าไหร่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของเขาจนวันหนึ่งเนี่ยมาเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จกับกล้วยปิ้งว่าเฮ้ยโหยอดขายเขาค่อนข้างเยอะมากนะตอนนั้น แล้วมันก็จุดใต้ตำตอตรงที่ว่า บ้านเราอะ
ปิ้งอยู่แล้วเราก็เลยว่าเฮ้ยลองลองดูแล้วก็เลยลางานมาก่อนพอลางานปุ๊บเอ้ยสองวันแรกแล้วมันเฮ้ยมันมันมันไปได้ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่ต้องซื้อเราก็ให้แม่มาสอนแล้วเราก็เรียนรู้เอง
อันนี้เป็นสูตรของที่ ที่บ้าน
ใช่ที่บ้านเลยค่ะตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นตารุ่นยายพี่ก็รุ่นที่สี่แล้วที่ขายมา
ทุกวันนี้ที่บ้านก็ยังขายอยู่
การันตีด้วยการเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะที่เขาขายกล้วยปิ้งกันมา
เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวกล้วยปิ้งเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม

นี่เขาอยู่ที่ชุดละ๒๐๒๕บาท

พอดีพอดีไม่แพงมากจนเกินไปแล้วที่สำคัญนะครับ

ขายทุกวันเดี๋ยวท้องร้องเลยเหรอ
ดังมาก
น้องใบตองท้องร้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ

หิวได้ไงก็เห็นแบบนี้มันน่ากิน
อะเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันร้านนี้เขาขายทุกวันนะครับตั้งแต่
เวลาแปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นหยุดหนึ่งวัน วันอาทิตย์ ถ้าไปวันอาทิตย์ไม่ได้กินนะจะบอกให้ เอาแล้วก็ที่สำคัญนะครับกล้วยปิ้งร้านนี้มันนุ่มแล้วก็น้ำกะทิเนี่ยหอมหวานมากๆ วัน เดี๋ยวไปนะ